วันนี้ก็มีหลายจุดนะฮะ แม้ว่าจะไม่ได้มีการนัดหมายชุมนุมใหญ่นะครับ ใช่ค่ะ
แล้วทางแนวร่วมใหญ่อย่างแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
และเยาวชนปลดแอบเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังว่าจะชุมนุมใหญ่ที่ไหน
ลาดพร้าวในกรุงเทพนะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
มีกลุ่มประชาชนนะครับ มายืนกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณถนนย่านนี้นะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบด้วยนะครับหรือว่าทางห้างเองนะครับ
แต่ทางห้างไม่ได้ปิดนะฮะก็เปิดให้บริการประชาชนตามปกตินะครับ
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มาชุมนุมอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
ก็มาเรียกร้องเกี่ยวกับข้อเรียกร้องหลักของกลุ่มราศดรหกสามนะครับ
เรื่องการที่พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายก
การแก้ไขรัฐธรรมนูลและการปฏิรูปสถาบัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็มารวมตัวกันตั้งแต่เย็น
สุดท้ายก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนัดชุมนุมใหญ่
นี่นะฮะนี่เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ